เติมเต็มความสดใสให้คุณผู้ชมหน่อยดีกว่า
มาดูเรื่องของหมูกระทะหลายคนชอบชอบ
เอาหมูกระทะมาล่อแต่เช้าเลยเหรอ?
ถูกเราต้องเขาบอกว่ามื้อเช้าสำคัญที่สุด
แต่ว่าจะถึงขั้นหมูกระทะไหมไม่รู้
แต่ว่าเราเอาเรื่องหมูกระทะมาให้ดูนะคะ
เป็นร้านหมูกระทะที่อำเภอชะอำนะคะจังหวัดเพชรชบุรี
คืนกำไรให้กับลูกค้าค่ะ
หลังจากที่ขายดิบขายดีนะคะถูกหวยด้วยนะคะ
แล้วก็สามารถบนบานสารกล่าวต่างได้สำเร็จนะคะ
แถมให้กับลูกค้าก็คือผ้ายันค่ะ
นอกจากผ้ายันเขาก็มีการคืนกำไรนี่เปิดแบบนี้ด้วย
เปิดให้รำ รำกันไปเลย
ปกติเขาจะมีแสดงตลกมั่ง

รำวงไปเลยเอาแล้วจะไปกินกันยังไงไปทานกันยังไง อ๋อ อ๋อ

เป็นบรรยากาศรำวงสนุกสนานสุขใจทั้งลูกค้าแล้วก็เจ้าของร้าน
บรรยากาศนี้เกิดขึ้นที่ร้านแชมป์หมูกระทะค่ะ

ใกล้กับซุ้มทางวัดเนรัญชรารามนะคะในอำเภอชะอำ
มีผู้ที่ไปรับประทานหมูกระทะนี่เป็นจำนวนมากอยู่แล้ว
ด้านข้างติดกับร้านก็เลยมีการจัดแสดงรำวง
โดยผู้ที่สนใจขึ้นไปรำกันอย่างเพลิดเพลินนะคะ

เพราะว่ามีผู้คนต่อแถวรับผ้ายันแจกฟรีกันด้วย
เขาเตรียมมาหลายผืนเหมือนกัน
ปู่ชูชกพยายามปู่ชูชกเมื่อกี้ผมเห็น
เรื่องสุขภาพดีเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามนางจงจิตน้ำกลั่น
อายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของร้านบอกว่า
ที่ผ่านมามีผู้ใช้บริการกันอย่างมากมาย
จึงคิดที่จะตอบแทนลูกค้าโดยจัดหารำวงมาให้ชมและร่วมสนุกกัน
แล้วก็มีการแจกผ้ายันชูชกให้ด้วยนะคะ
ให้กับลูกค้าเพราะว่าตนเองนับถือบูชาพยัญชูชก
แล้วก็โชคดีถูกหวยมาหลายงวดแล้วด้วย
จึงคิดแบ่งโชคแล้วก็ความสุขต่อไปยัง
ลูกค้าที่มาใช้บริการถือว่า
เป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าอีกทางหนึ่งด้วย
แต่ว่าคนที่ไปทานนี่แบ่งเวลาให้ดีนะ
จะไปเต้นไปรำก่อนจะกิน
หรือว่าจะรำจะเต้นหลังกิน
หรือว่าไปรับผ้ายันก่อนกินแล้วไปรำ

เอาเถอะได้ทุกสิ่งที่คุณเลือกสรร
ไปร้านนี้ร้านเดียวนะฮะความบันเทิงเต็มที่